ยังต้องตามความคืบหน้าค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ไปไปมามากลายเป็นสองคดีแล้วนะคะ
คดีลุงแดงวัยหกสิบปีที่ถูกในอ้นทำร้ายร่างกาย
กับคดีที่ลูกชายของลุงแดงที่เป็นทหารไปเอาคืนในอ้นคือเอาไม้ก๊อฟไปฟาดในอ้นเลย
คือเรื่องนี้ก็คือเริ่มเรื่องมันเป็นเรื่องของการจอดรถนะคะ
ลุงแดงคือคนที่มีผ้าก๊อสติดอยู่ที่หน้าเพราะว่าเป็นแผลเย็บไปเป็นสิบสิบเข็มเนี่ย
คือบ้านของลุงแดงริมกำแพงปกติในอ้นไปจอดรถเป็นประจำคือตรงนี้
แต่วันเกิดเหตุลุงแดงเอารถเข็นไปจอดแล้วก็ประกาศขาย
แล้วในอ้นก็เหมือนกับว่ามาถามว่าเออทำไมให้จอดทำไมไม่บอกดีดี
ต้องเอารถมารถเข็นมาจอดเอาไว้แบบนี้ ประมาณเนี้ยแล้วก็มีเหตุทำร้ายร่างกายกัน
ลุงแดงอายุหกสิบแล้วก็เลยเจ็บหนักมีแผลเย็บที่หน้าเป็นสิบสิบเข็ม
แต่ในอ้นบอกว่าให้ฟังความฟังอ้นบ้าง
ส่งเรื่องมาให้ทีมข่าวไทยรัฐเลยบอกว่าฝั่งอ้นเองอะ
ก็ถูกลูกของลุงแดงที่เป็นทหาร ไปเอาคืนนี่ก็มีคลิปภาพเป็นหลักฐานว่า ครับ
เอาไม้ก๊อฟไปไล่ฟาดในอ้นเลยเดี๋ยวไปดูคลิปภาพนี้นะคะ
เรื่องนี้ก็เลยเป็นสองคดีนะคะวันนี้เราให้คุณปียชาติคง
นักข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของในอ้น
นางสาววันนิพาน้อยภัยนาอายุยี่สิบเก้าปี เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์
ตอนที่อ้นทะเลาะกับลุงแดงเขาเล่าย้อนให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ขับรถเก๋งมาจอดที่บ้านแม่
แล้วตัวอ้นเนี่ยก็เดินโวยวายไปที่บ้านลุงแดง ไปคุยปัญหาเรื่องของการจอดรถ
ที่ลุงแดงเอารถเข็นไปจอดเฉยเลยทั้งทั้งที่จุดนั้นเนี่ยในอ้นจอดรถเป็นประจำ
ตัวภรรยา ตัวในอ้น และลูกสาวก็จะเดินไปขึ้นรถที่จอดเอาไว้ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ
เนี่ยโวยวายลุงแดงบอกว่าบอกผมดีดีก็ได้ลุงไม่น่าทำแบบนี้เลย
ความหมายก็คือถ้าจะไม่ให้จอดรถก็บอกไม่เห็นจะต้องเอารถเข็นมาจอดเอาไว้แบบนี้
นี่นะคะภรรยาของอ้นบอกว่าอ้นเดินไปแบบไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่อง ไม่ได้ถือกุญแจ
ไม่ได้มีอาวุธอะไรในมือเหมือนที่ถูกกล่าวหาว่าเอ๊ะกำกุญแจเอาไว้หรือเปล่าทำไมต่อยลุงแดงลุงแดงตาแตกขนาดนั้นเขายืนยันว่าไม่ใช่
ภรรยาของในอ้นบอกว่าก็ลุงแดงอะแหละเดินออกมาจากเล้าไก่ข้างบ้าน แล้วก็มาเถียงกัน ครับ
ลุงแดงขยับเข้าชกในอ้นก่อนอันนี้ภรรยาในอ้นบอกนะคะ แล้วศอกของลุงแดงไปโดนภรรยาของในอ้นจนหงายล้มไปกับพื้นที่หน้ามีแผลบวมช้ำด้วยซ้ำ อื
แต่ลุงแดงบอกว่าลุงแดงอะลื่นล้มแล้วแขนสะบัดไปโดนภรรยาของในอ้นในอ้นก็เลยต่อย ภรรยาของอ้นบอกว่าไม่ใช่ลุงแดงไม่ได้ลื่นล้มลุงแดงมาต่อยก่อน
ทีนี้ค่ะภรรยาของลุงแดงมาห้ามนี่นะคะแต่จังหวะนั้นน่ะ ลุงแดงเสียหลักล้มไปและอ้นก็ไม่ได้เข้าไปชกซ้ำ ครับ
แต่ลุงแดงไปเอาไม้กวาดมาฟาดในอ้น ในอ้นก็เลยเอามือรับไว้ทำให้มือของอ้นก็บวมช้ำเป็นแผลด้วย
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยวิ่งกันมาช่วย ลุงแดงก็ยังไม่หยุดเดินกลับเข้าบ้านไปเอามีดออกมาแล้ววิ่งมาหาในอ้น
ชาวบ้านมาห้ามเหตุการณ์มันก็เลยคลี่คลายพอตกดึกก็โทรคุยกับลูกชายของลุงแดงและขอโทษขอโพยกันไปแล้ว
นึกว่าเรื่องมันจบแต่ลูกชายของลุงแดงกลับเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
มันก็เลยกลายเป็นข่าวแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ฟังเสียงทางภรรยาของในอ้นนะคะ
ก็เกิดการถกเถียงกันไปมาหนูก็ยืน ยืนแบบไม่ให้เขาไอ้นี่กันนั่นแหละยืนอยู่ข้างๆเขาเนี่ยแหละ แล้วเนี้ยตาอ่าคุณลุงอะค่ะเขาก็เข้ามา เข้ามาไอ้นี่ก่อนแล้ว ที่คุณลุงบอกว่าลื่นอะคุณลุงไม่ได้ลื่นเนี่ยค่ะ คุณลุงไม่ได้ลื่นแต่ว่าเป็นการที่คุณลุงเข้ามาง้างแล้วก็หนูถือกับข้าวอยู่ลูกหนูยืนอยู่ข้างๆหนูล้มไปทับ

ก็บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุตอนแรกอะไม่ได้ทันเห็นแต่ว่ามีเด็กที่บ้านไปเรียกว่ามีคนตีกันไปช่วยแยกหน่อยพอไปถึงเห็นลุงแดงเลือดอาบหน้าแล้วนะคะแต่จังหวะนั้นเนี่ยทั้งลุงแดงทั้งอ้นยังไม่ยอมกันลุงแดงเข้าไปเอามีดในบ้านมาจริงๆอันนี้คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกแต่เขาช่วยห้ามเอาไว้ได้ทัน ตีกันพักแล้วเลือดเขาก็เลือดก็เยอะแล้วแหละตอนนั้นแต่ไม่รู้ไปล้มจนอะไรมั่งก็ไม่รู้แต่
ว่ามีดสับแล้วใช้ได้เลยไม่ไม่ สามสี่นิ้ว.
รับว่าก่อนจะต่อยกับลุงแดงเนี่ยนะก็ไม่พอใจจริง
ลุงแดงเอารถเข็นมาจอดนี่คือในอ้นนะคะ
คือรถเข็นที่ลุงแดงเอาไปจอดมันคือที่ที่อ้นเคยจอด
ถ้าจะไม่ให้จอดก็ควรจะมาบอกกันดี
เคยคุยกับลุงแดงไปแล้วว่าถ้าจอดไม่ได้ลุงบอกผมนะ
แต่ลุงดันเอารถเข็นมาจอดเฉย อ้นบอกว่าอ้นก็เลยเดินไปโวยวายยอมรับว่าเดินเข้าไปโวยวายก่อน
แล้วก็มีปากเสียงชกต่อยกันแต่อ้นบอกว่าไม่ได้กำกุญแจไปต่อยลุงนะ
ที่ ลูกชายลุงมาเอาคืนมาทำร้ายอ้นเนี่ยอ้นก็พอเข้าใจว่าเออเราไปทำพ่อเขาเจ็บ
ก็พร้อมจะขอโทษพร้อมจะขอขมาพร้อมที่จะให้เรื่องมันจบ ผมผิดจริง ยอมรับแต่ไอ้ที่ว่าใช้กุญแจต่อยผมไม่ได้ต่อยใช้กุญแจผมใส่แหวน มันเครื่องประดับนะครับแต่
ถามว่าอันนี้ผมยอมรับผิดนะแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้คุณไอ้ที่บอกข่าวว่ากำกุญแจต่อยอะมันไม่ใช่ผมอยากแค่ว่าชี้แจงแค่นี้เองแล้วก็ ชี้แจงที่ว่าหาว่าผมกักจอดที่อะไรอะไม่ใช่ ขอแค่แค่นี้เองครับผมไม่มีอะไรแต่คนที่ห้ามอะไรเงี้ยเขาเห็นหมดเข้าใจว่าพ่อเจ็บ
ผมก็พร้อมที่จะขอโทษนะกับทางนู้นนะกับนั้นด้วยหรือกับลุงแดงด้วย
แล้วก็เขาบอกแฟนผมว่าถ้าพร้อมแล้วโทรมา
แต่ว่าอันนี้ทุกคนบอกให้ผมไปแจ้งความไว้ก่อนเพราะว่า ผมก็
เขาเรียกว่าไงอะถ้าภาษาวัยรุ่นก็มึงมาตีกูคืนอะ
แต่กูก็ไม่สู้เพราะกูรู้ว่าพ่อพ่อนั้นเจ็บ
ซึ่งไม่อยากให้เรื่องบานปลายก็คือจบแค่ตรงนั้นแหละครับ
อืมมุมอ้นก็คืออ้นยอมรับผิด
อ้นก็ถูกแจ้งความดำเนินคดี ข้อหาที่ไปทำร้ายร่างกายลุงแดง
นี่นะคะก็พร้อมที่จะขอโทษทุกอย่างอยากให้เรื่องมันจบ
ทีนี้ค่ะลูกชายของลุงแดงสิบเอกอนันต์แท่นทอง
ก็ยอมรับแหละว่าไปทำร้ายอ้นไปเอาคืนจริง
ก็พ่อโดนต่อยจนหน้าเย็บไปเป็นสิบสิบเข็ม
พ่อใครใครก็รักทำไมไม่คุยกันดี
แค่เรื่องที่จอดรถไม่น่าจะต้องถึงขั้นนี้
ตัวลูกชายของลุงแดงก็ยอมรับผิดเหมือนกันนะคะ
คือยอมรับว่าไปเอาคืนกับในอ้นจริง
รับผิดจริงจะถูกแจ้งความดำเนินคดี
ก็ปล่อยให้เป็นขั้นตอนตามกฎหมายไป

มัน ถ้าคุยตั้งแต่แรกจะไม่เกิด
ใช่ถ้าว่าต่างคนต่างร้อนแล้วก็ถอยออกมาเลย
ก็โทรมาหาผมโทรมาหาผมเออผมก็ได้โทรถามพ่อผมว่าพ่อมันเป็นยังไงอะไร

เขาก็ไม่ได้มีพิษภัยมีอะไรกับผม

แต่ซึ่งมาทำแบบนี้มันเป็นการเหยียบหน้ากันแล้วครับ
มันเป็นการแบบว่ามันไม่ได้เคารพกันอย่างที่ผมเข้าใจมานะ
ก็คือพอพลาดหน่อยก็เอาเลยเหรอ

และอีกอย่างหนึ่งมันไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันเลยครับ
มันก็เลยว่ามันสะเทือนใจตรงนี้
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะ
เป็นพื้นที่ของตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ตำรวจบอกว่าก็แยกเป็นสองคดีนะคะ
เรื่องต้นเนี่ยคุยกับในอ้นแล้วก็ภรรยาของในอ้นไปแล้ว

เป็นสองคดีก็คือคดีที่ลุงแดงถูกทำร้ายร่างกาย
กับคดีที่ในอ้นถูกลูกชายลุงแดงไปทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้รอผลการตรวจรักษาของลุงแดงก่อนนะคะ
แล้วก็จะต้องเรียกลุงแดงมาสอบปากคำเพิ่ม
แล้วก็ต้องเรียกลูกชายของลุงแดงที่ไปทำร้ายในอ้นมาสอบปากคำเพิ่มด้วย